คุณผู้ชมครับ จับสัตว์หรือสัตว์น้ำ
ในเขตอภัยธานผิดกฎหมายอะไรครับอันนี้ให้คิดหนึ่งครับ
ส่วนดอมกับน้ำแข็งเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ดูข่าวนี้หน่อย
คุ้นสถานที่นี้ไหมแต่ที่แน่ อันไม่ผิดนะ
อันไม่ผิดคืออะไร อันไม่ผิดจะมากล่าวหาอันแบบนี้ไม่ได้
อ๋อเหรอก็อันบอกอันไม่ผิด
ไม่ละอ่านหนังสือไม่ออกหรอครับ เขาบอกว่าเต่ามันเดินมาเที่ยวเขาก็เลยจับ
นั่นไง เต่าเขาปล่อยแล้วไปจับเขาได้ยังไงอะ
แล้วอ่านหนังสือไม่ออกเออนี่ไง อ่านหนังสือไม่ออกอะ
ตะโกนจากฝั่งนี้ไปเลย นั่นคืออันที่ผมว่าอยากให้ดูข่าวนี้ ค่ะ

เดินจับเต่าเดินจับกบแล้วก็เดินจับหอยขม
อยู่เขตอภัยธานวัดโขดทิมธารามดอมคุณไหม
เพิ่งรายงานไปเมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อน

ทำให้นายสุวัสดิ์ลูกศิษย์วัดเจ้าของคลิปทนไม่ไหว
ก็เลยตะโกนไปเตือนไปถามว่าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ
นี่นะครับเขตอภัยธานห้ามจับสัตว์น้ำ
ภาพขวาเนี่ยอยู่ในภาพข่าวคราวที่แล้วที่บอกอ่านะฮะนี่แหละครับแล้วแล้วอันอันเขาว่าไงไหมไม่ได้จับตรงนี้ป้าย เออนี่ป้ายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ป้ายอยู่ตรงนี้ถ้า ฉันจับตรงนี้ฉันผิดแต่ถ้าป้ายอยู่ตรงนี้แล้วฉันจับตรงนี้ฉันไม่ผิดนะ อ่า อ่า อ่า ฉันผิดอะ
ไม่ผิดไม่ ไม่ ตรงป้ายอ่านี่แหละครับคือการจับ ถือว่า พ้นป้ายไปแล้วไง
สัตว์น้ำในเขตอภัยธานมันผิดกฎหมาย
แต่อันเถียงอะอันเถียงนะครับตรงนี้จับได้ไม่ผิดนะครับจับไปขาย

ที่ตลาดอยู่ตลอดคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมคุยกัน

ใช่ไหมคุณผู้ชมระหว่างรอตำรวจมาลูกศิษย์วัดก็แห่หลอกล่อหน้าดูหลอกล่อยังไงอะมาคุยกันสิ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
พี่อ่านให้ดูภาพเออ มีเต่ามีกบมีหอยขมจะซื้อเต่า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
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไปโรงพักเถอะอันนะ
พอไปถึงโรงพักพนักงานสอบสวนเข้าไปพูดคุยกับ
นางสาวอันก็ยังยืนกรานนอนกราน

หันหน้าหนีตำรวจไอ้ที่ตอบอยู่
ไอ้ที่ตอบอยู่คราวนี้ไม่ยอมพูดแล้วถามด้วยก็ไม่ตอบแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมที่ว่าถามไว้ตอนต้น

เป็นความผิดตามพระราชกำหนดการประมงปี สองพันร้อยห้าสิบแปด มาตรา ห้าสิบหก

พื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำตรงเขตอภัยทานเขาถือเป็นเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำนะครับคุณผู้ชม
ถ้าใครไม่รู้เนี่ยจะได้รู้เอาไว้นี่แหละครับดูข่าวให้มัน เก็บอะไรเข้าไปบ้างเก็บอะไรเข้าไปบ้าง
อะไรน้ำแข็งไปเลยลูกอะไร นี่กำลังจะบอกเรื่องนี้พี่พี่บอกว่าผิดอย่างเดียวไม่พอ
อัตราโทษหน่อยละกันโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ใช่เนี่ยใครมาจับเนี่ยพวกปลาหอยในเนี่ยในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้
อันไม่ผิดพี่น้ำแข็งจะเอากบอันสักตัวไหมล่ะ

แต่ถ้าพี่น้ำแข็งไปซื้อจากพี่อันเขาก็จะไม่ได้หอยขมแถมนะ

เออ ครับ เขตอภัยทาน ผิดกฎหมายนะครับ